อันนี้เนี่ยเราเล่าข่าวกันไปเมื่อวานนี้ นิสิตเกษตรศาสตร์คนนี้เขามาโพสต์ ค่ะ
เฟซบุ๊กนะคะกรณีที่นำโครงกระดูกแมวไปส่งอาจารย์
แล้วก็มีภาพของกระต่ายที่ถูกคว้านท้องก็เลยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล
สุดท้ายเนี่ยจริงแล้วนิสิตชายคนนี้ได้ออกมาโพสต์ขอโทษผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วนะคะ
แต่ก็ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่จนทำให้ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เมื่อวานนี้ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวในเรื่องนี้
มาดูรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเฟซบุ๊คกันก่อน
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาแถลงว่ายังไงบ้างนะคะ
อย่างที่บอกไว้ว่าในโลกโซเทียลวิจารณ์กันหนักเลยค่ะ
กรณีนิสิตชายคนหนึ่งของภาควิชากีตวิทยาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
โพสต์เฟซบุ๊กแสดงพฤติกรรมการทารุณกรรมสัตว์
โดยการเลาะกระดูกแมวเพื่อนำโครงกระดูกส่งงาน
รวมถึงกระทำกับกระต่ายเนี่ยรุนแรงจนเกิดวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะคะ
ทารุณสัตว์เกินไปหรือเปล่า
เรียนคณะอะไรกันเนี่ยทำไมต้องทำงานส่งอาจารย์ขนาดนี้
ล่าสุดนิสิตคนนี้ออกมาขอโทษกับสังคมในกรณีที่เกิดขึ้นแล้ว
ยืนยันว่าในเฟซบุ๊กเนี่ยที่คุยกับเพื่อนหยอกล้อกันว่า
แมวเอามาจากยายข้างบ้าน
แล้วก็กระต่ายเนี่ยก็ดึงหัวกับดึงตัวจนขาดออกจากกันให้ขาดออกจากกันเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจริงแล้วล้อเล่นไม่ได้พูดแบบนี้
แมวเนี่ยเป็นแมวที่ตายจากอุบัติเหตุรถชน
แล้วก็กระต่ายก็ไม่ได้ทำรุนแรงกับเขาแบบนี้
เราไปฟังเสียงนิสิตคนนี้กันหน่อย
คือเมื่อวานเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
แล้วก็นิสิตคนนี้ก็ได้ออกมาพูดด้วยนะคะ ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ สังคมนะครับ ทั้งประเทศเลยรวมถึงกลุ่มคนกลุ่มคนรักสัตว์ รวมถึง ประชาคมของมหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยได้รับความเดือดร้อน ก็ผมก็อยากจะ กราบขอโทษ
นี่ก็เป็นคำชี้แจงจากนิสิตชายคนดังกล่าวนะคะ

อาจารย์ท่านก็ได้ชี้แจงแบบนี้ค่ะบอกว่า
ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงในเรื่องนี้แล้ว
นิสิตคนดังกล่าวได้ลงเรียนวิชาเก็บรักษาตัวอย่างสัตว์
ภาควิชาสัตววิทยาคณะวิทยาศาสตร์

คือตอนนั้นนิสิตเขาทำหนูทดลองตัวอย่างเสียหาย
ก็เลยต้องไปหาซากหนูตัวใหม่ด้วยตัวเอง
แล้วก็เดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรี
แต่ไม่ได้หนูตามที่ต้องการ

พบว่าเพื่อนบ้านเอาซากแมวมาให้

ก็เลยขออนุญาตนำซากแมวนี่แหละ
ไปทำเป็นโครงกระดูกส่งอาจารย์
ส่วนกระต่ายที่มีภาพในลักษณะถูกคว้านท้อง

จากการสอบสวนเพราะว่าเป็นกระต่ายของข้างบ้าน

รวมไปถึงในงานอื่นที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็จะติดตามความประพฤติเป็นกรณีพิเศษ

ได้ฟังที่อาจารย์แถลงไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
อาจารย์ค่ะแต่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ถามถึงวิชาที่เรียนก่อนค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ วิชาการเก็บรักษาตัวอย่างสัตว์
เรียนเรียนต้องทำอะไรบ้างคะการบ้านทำไมต้องมีถึงขั้นนำโครงกระดูกสัตว
ส่งอาจารย์แบบนี้เลยเหรอคะอาจารย์คะ?
ก็ในในวิชาเรียนเนี่ยค่ะ
ก็จะเป็นวิชาที่จะสอนในเรื่องของจริยธรรมการใช้สัตว์ทดลองนะคะ
เสร็จแล้วเนี่ยตามกระบวนการสอนเนี่ยค่ะ
ก็จะสอนวิธีการที่จะเก็บตัวอย่างสัตว์ทดลองด้วยวิธีต่างๆค่ะ
อย่างเช่นการการใช้ในน้ำยาเคมีนะคะ
แล้วก็การเก็บโครงกระดูกค่ะ
ทีนี้ในการปฏิบัติเนี่ยจริงแล้ววัตถุประสงค์ก็คือ
เพื่อการจัดทำพิพิธภัณฑ์ทางสัตว์นะคะ
ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ วิชาการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะ
คราวนี้ปฏิบัติการเนี่ย อาจารย์จะ มอบหมายให้นิสิตเป็นกลุ่มๆค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า คน
แล้วก็จะมีตัวอย่างเป็นซากหนูทดลองนะคะ
ที่จะมอบให้หนึ่งกลุ่มต่อหนึ่งตัวนะคะ
แล้วก็จะทำกระบวนการนี้ แล้วก็ใช้ซากหนูเป็นตัวตัวทดลองอะนะคะ แล้วก็ส่งงานอาจารย์ไปอะค่ะ
คือทางอาจารย์จะมอบซากหนูให้ นิสิตสามารถไปหาซากสัตว์มาเองได้ไหมคะ ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยจะไม่ได้ให้นิสิตไปทำอะไรเลย ไม่ได้ไปหาสัตว์นะ คะ อืม
แต่ว่า ในกรณีของของน้องคนนี้กลุ่มของเขาเนี่ยทำซากหนู ซึ่งเสียหาย ค่ะ
แล้วแล้วทีนี้ซากหนูเนี่ยโดยการปฏิบัติเราจะใช้สัตว์ทดลองจำนวนจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ
แล้วจะไม่ใช้พร่ำเพรื่อนะคะเพราะฉะนั้นพอเขาทำเสียหายไปเขาก็จะต้องไปหา ซากหนูอื่นเนี่ยมาทำทำส่งคืนอาจารย์
แต่ก็เมื่อสักครู่ที่ทางรายการได้บอกไปแล้วอะค่ะ เขาไปเจอซากแมวเขาก็เลยมาขออนุญาตอาจารย์ว่าขอใช้ซากแมวแทนซากหนูค่ะ
อืม อาจารย์คะเท่ากับว่างานชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานกลุ่มใช่ไหมคะไม่ใช่งานเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ แต่น้องเขาก็ได้ชี้แจงถึงที่มา ของแมวแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ อืม
คือคนคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าจริงหรือเปล่าหยอกล้อกับเพื่อนจริงหรือเปล่าแมวนั้นตายจากอุบัติเหตุจริงเหรอ
ก็จากการสอบสวนนะคะการสอบข้อเท็จจริงเนี่ย เราก็ได้สอบเขาแล้วก็ เราไม่พบการผิดปกตินะคะ
จริงแล้วเนี่ยเมื่อได้สอบถามนิสิตเขาเขาก็ได้สำนึกผิดนะคะแล้วเขาก็บอกเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นการหยอกล้อเล่น
ทาง กลุ่มไลน์ของเขานะคะกลุ่มเฟซบุ๊คของเขาค่ะแล้วเขาก็เสียใจในสิ่งที่ที่เขาได้โพสต์ที่ไม่ถูกต้องไป
แล้วเขาก็ต้องการที่จะ ขอโทษสังคมอะค่ะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
อาจารย์ครับแปลว่าข้อเท็จจริงที่ได้มาก็คือเป็นการพูดคุยกับตัวของนิสิตคนนี้
แต่ว่าไม่ได้ไปพูดคุยกับคุณยายข้างบ้านหรือว่าสอบถามคนอื่นรอบตัวเขาใช่ไหมคะ?
คือจากการกระบวนการสอบสอบเนี่ยค่ะเราเราไม่ได้พบสิ่งผิดปกตินะคะจากการสัมภาษณ์นะคะการสอบถามค่ะค่ะ
แล้วก็จริงแล้วพยานบุคคลเนี่ยถ้าจะหาก็มีรอบบ้านเขานั่นแหละค่ะค่ะ
อาจารย์จะย้ำเตือนกับนิสิตคนอื่นๆยังไงดีคะเพื่อไม่ให้ เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกนะคะอาจารย์ค่ะ ค่ะ
ค่ะต้องต้องขอบคุณทางรายการนะคะที่ให้ความสำคัญในประเด็นนี้ค่ะ
ดิฉันคิดว่าถึงเวลาที่พวกเราทุกคนนะคะจะต้องมาช่วยกันแล้วล่ะค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้สื่อกันอย่างเสรีนะคะจนมากเกินไป แล้วก็ทำให้ลืม
หรือว่าไม่ได้ระมัดระวังในการใช้ข้อมูลที่เราสื่อสารออกไปหรือภาพที่สื่อสารออกไปนะคะค่ะ
ว่ามันจะไปกระทบผู้อื่นหรือไม่หรือมันเหมาะสมหรือไม่นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ใช้สื่อจะต้องมีสติแล้วก็ต้องแยกแยะและต้องรับผิดชอบค่ะ
กับการกระทำของของตัวท่านเองนะคะอันนี้เราต้องบอกบอกผู้ใช้สื่อค่ะ
ไม่ว่าจะ ทั้งเยาวชนหรือว่าบุคคลทั่วไปอะค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะสอบถามจากอาจารย์เท่านี้นะคะขอบคุณอาจารย์มากนะ คะ ค่ะ

อาจารย์สุภาหานหนองบัวค่ะคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเมื่อวาน